ลงเรือที่จังหวัดจันทบุรีจะไปเที่ยว

เรือที่บรรทุกนักท่องเที่ยวไปชนกับเรือประมง
คือไม่มีใครตกน้ำตกท่านะ

ที่นักท่องเที่ยวหกคนนั่งก็คือบนเรือลำนี้นะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากท่าเทียบเรือขลุงประมาณแค่สองร้อยเมตร

ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บอยู่บนเรือรับส่งผู้โดยสารสามคน

หนึ่งในนั้นอาการสาหัสนะครับ
ก็คือนางนาริสาเจิมขุนทศอายุหกสิบเอ็ดปี
อาการสาหัสไม่รู้สึกตัวไม่มีชีพจร
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนนะฮะ
ก็คือนางสาววิยงพงเมษาอายุเจ็ดสิบสองปีบาดเจ็บครับ
ปูดบวมที่ใบหน้าและอีกคนก็เจ็บหนักเหมือนกันฮะ
นางทองฤทธิพงเมธายุหกสิบสามปีบาดเจ็บ
ปูดบวมที่ใบหน้าแขนซ้ายผิดรูป
ทั้งคู่เป็นชาวอุดรธานีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลขลุงนะครับ

พบเรือสองลำลอยอยู่กลางน้ำ
ลำแรกนะครับเป็นเรือที่ถูกชนก็คือเรือประมงพื้นบ้าน
ก็มีคุณลุงสินปลาทองเป็นคนขับพร้อมผู้โดยสารอีกหนึ่งคน
ทั้งคู่ตัดสินใจนะกระโดดน้ำก่อนที่เรือจะถูกชน
เห็นแล้วล่ะว่าเรือนำเที่ยวเขาพุ่งมาแล้ว
ทีนี้เรือประมงทั้งคนขับแล้วก็คนบนเรือกระโดดน้ำลงก่อนเลยนะครับ
โดยคนขับเรือประมงอ้างว่าเขาก็ขับเรือมาช้านะ
แต่เห็นแล้วล่ะเรือรับนักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหมาเร็ววิ่งตรงมาทางเรือของเขาเลย
ทีนี้เขาพยายามโบกมือให้สัญญาณแล้วนะ
แต่เรือรับนักท่องเที่ยววิ่งตรงมา
เขาเลยเห็นท่าไม่ดีฮะตัดสินใจกระโดดน้ำลงไปเลยนะครับ
ส่วนเรืออีกลำที่มาชนก็คือเรือรับส่งนักท่องเที่ยว
มีนักท่องเที่ยวหกคนรวมคนขับเรืออีกหนึ่งก็กลายเป็นเจ็ดคน
และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีคนตายและคนเจ็บนะครับ

ก็วิ่งเลาะวิ่งริมนี้มาเขาก็วิ่งฝั่งนู้นมาโดยสารมาพอ
แล้วก็วิ่งตัดมาหาผมเลยตรงๆเลยเล็งเลยไม่มองเลย อืมแล้วเรา

รอเบาครับไม่ได้เร่งเข้ามาเบา อ๋อ
วิ่งผ่านมากำลังชะลอวิ่งมาจากทางนู้นป่ะ
พี่วิ่งมาจากทางนู้นเขาออกไปจากทางนี้สวนกัน
ส่วนคนขับเรือรับส่งนักท่องเที่ยวนะฮะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้โดยสารเช่าเหมาเรือหก
คนคุณผู้ชมฮะเป็นข้าราชการบำนาญนะ
มีทั้งที่เป็นครูมีทั้งที่เป็นพยาบาลเกษียณอายุแล้ว
ก็กะจะเดินทางมาพักผ่อนให้คุณนะ
ก็ตอนรับผู้โดยสารผู้โดยสารทุกคนสวมเสื้อชูชีพ
พอถึงเวลาในการออกเรือนำเที่ยว
ก็ออกเรือจากฝั่งตามปกติไม่กี่นาทีนะฮะ
คนขับเรือท่องเที่ยวบอกแบบนี้
บอกว่าเรือประมงวิ่งมาข้างหน้าและเลี้ยวกระทันหัน
ทำให้เรือของเขาแล่นชนอย่างจัง

และผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาม
รายนะครับ
คือผมวิ่งไปจะจะวิ่งไปทางตรงแล้วทีนี้เรือ

ผมยังออกไปที่ผมยังไม่ค่อยได้เร่งเครื่องเลยครับ
คือไปนิดๆครับ ยังไม่ได้เร่งเครื่องเลย

ก็เรือประมงเนี่ยครับ คุณป้าเดี๋ยวอ๋อเรือประมง

เป็นเหตุการณ์ที่ทางคนขับเรือท่องเที่ยว
ก็บอกว่าตอนนั้นมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ
ด้านพนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ขอความร่วมมือในการสอบเส้นทางการเดินเรือด้วยคุณ
แล้วตอนนี้ทางจังหวัดก็เต้นเหมือนกันนะ
เพราะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ

เพราะฉะนั้นก็ทางพนักงานสอบสวนเองตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวจะขอความร่วมมือตรวจสอบเส้นทางการเดินเรือ
ประกอบสำนวนคดีไงคะ ว่าใครผิดใครถูก ครับ
ใช่คนบนเรือคนหนึ่งนะร้อยเอกหญิงสมจิตจึงตระกูลนะ
เป็นอดีตสจจุ๋มที่เกษียณอายุราชการอายุ หกสิบสอง ปี
มาเที่ยวกับเพื่อนรวมหกคนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
บอกว่ามาจากอุดรนะคุณนะ
มาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะแวะมาเที่ยวนะครับ

แล้วทีนี้ก็มาขึ้นเรือที่ท่านี้แหมออกเรือได้แป๊บเดียวเอง
ปรากฏว่าเงยหน้าขึ้นมาเอ้า
เรือถูกชนไม่ทันตั้งหลักเลยนะฮะ
ไม่มีใครตกน้ำตกท่านะคุณนะ
แต่แรงกระแทกเนี่ยมันทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนคนขับเรือบอกแบบนี้นะฮะ

ไม่ทันเห็นเลยว่าเรือประมงมา
แล้วเขาบอกแบบนี้ว่าเรือประมงน่าจะหลบร่องน้ำตื้น
จึงหักเรือประมงเข้ามาใส่เขา

แต่อย่างที่บอกไปเหตุการณ์นี้ต้องสอบปากคำเรือทั้งสองลำนะคุณนะ
โดยเฉพาะคนขับว่าเอาไงกันแน่ว่าใครเป็นฝ่ายชนใครนะครับ
แต่อย่างที่บอกไปทางจังหวัดเนี่ยเขา
นี่เลยคุณกำชับเลยทั้งเรือท่องเที่ยวทั้งเรือประมง
ในการที่จะเดินทางในการร่องน้ำ
ดูร่องน้ำให้ดีว่าฝั่งขาไปเป็นยังไงฝั่งขาเข้าฝั่งเป็นยังไงนะฮะ
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้สูญเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวอีกนะครับ ค่ะ